ฝ่าบาง
สถานที่แห่งนี้ ช่างสวยยิ่งนัก
วันนี้ข้าขอมาตามกระแสสักนิดนึง
แต่งชุดไทยแบบนี้ข้าอยู่ที่วัดชัยวัฒนาราม

เดี๋ยวนี้ข้าไปหาคำตอบกับท่านท่าน

ตามกระแสจนมาเจอผู้รู้ครับ

ท่านครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ ค่ะ

พระนครศรีอยุธยาค่ะ

วันนี้คนเยอะมาก
เห็นบอกว่าคนตามกระแสละครมาเหรอฮะ?

ใครหลายคนให้ความสนใจ
ละครอันนี้เป็นละครอิงประวัติศาสตร์
เสื้อผ้าอาหารวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็ถูกหยิบยกขึ้นมา
ณที่ตรงนี้ก็คือวัดชัยวัฒนาราม
ก็เป็นฉากสำคัญที่อยู่ในละคร
ก็เลยทำให้เกิดกระแสชมวัดชัยวัฒนาราม
แล้วอย่างงานราตรีนี้ล่ะครับที่จัดตอนกลางคืน
อันนี้ท่านได้โมเดลมาจากไหนครับ อ๋อจ
จริงคือมันเป็นแนวคิดของทางกรมศิลปากรนะคะ

ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น

เดินได้โดยรอบบนลานประทักษิณ
สำหรับงานราตรีนี้ที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ
มีทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
แล้วก็เทศกาลสำคัญช่วงนี้ค่ะ

นี่แหละครับใครอยากมา เที่ยวมาได้เลย ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณผอมากเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนต่อ

นี่แหละนะโบราณสถานยามค่ำคืนกับข้าหมื่นจูด้ง
แต่แนะนำทุกท่านเลยนะว่าถ้ามาแล้วก็
พกยากันยุงสักนิดนึง
ราะท่านอาจจะโดนยุงกัดได้
ท่านจะรบกับข้าได้หรือไม่เฮ้ยฟัน
หนึ่งที ทิ้ง ทิ้ง
โอ้โหนี่แหละนักรบแห่งกรุงศรีอยุธยา

งานนี้คงต้องมีเรื่องแล้วกระมัง

นี่เราไม่น่าจะได้ข้อมูลอะไรจากน้องเขาแล้วนะฮะ
เราเจอสาวสวยอีกสองท่าน

วันนี้มาเที่ยวงานแสงสีวัดชัยรู้สึกไงบ้างฮะ?

อยากให้ผู้ชมทุกคนนะคะ

หรือว่าตามรอยแบบพวกเราก็ได้นะครับ

ให้กับผู้ชมทุกคนได้มาทำบุญนะคะแล้วก็
เยี่ยมชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆกลับบ้านไปด้วยค่ะ นี่ครับ

เพราะว่าเขาส่องแค่ตัวสถานที่นะครับ

แล้วก็รบกวนอย่าไปทำลายนะครับ

ดูอย่างเดียวแล้วก็รักษาโบราณสถานแบบนี้

และนี่ก็เป็นน้องจากโรงเรียนต่างนะครับ
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เขาจะผลัดเปลี่ยนกันมาเล่นดนตรีแบบนี้ครับ

จุใจมากแล้วก็สวยงามมาก
ที่ได้มาถ่ายรูปที่ชัยวัฒนารามแบบนี้
วันนี้ขอลาไปลำกับน้องก่อนนะครับ

สวัสดีครับ